สมัยนี้นะดาราสาวเนี่ยจะมาสวยอย่างเดียวไม่ได้
มันต้องน่ารักสดใสซาบซ่าด้วยนะคะ
ไปตามน้องใหม่ดาวิกาไปดูกันนะคะกับช่วง

หน้าสวยหุ่นใสไร้เมคอัพยังดูดี
โพสต์กี่ทีไฟลุกแล้วลุกอีกเรียกดับเพลิงแทบไม่ทัน
นิ่งว่าสวยแล้วภาพเคลื่อนไหวนี่ต้องขอยาดม
เพราะสวยสลบไปเลยจ้า
เวลางานคนสวยก็จริงจังตั้งใจมีสมาธิกับงานตลอด
ตลอด ไหนอะไหน คนตั้งใจแม้ใส่ไม่ยั้ง
แต่ก็ยอมรับดูวนไปหลายรอบ ชอบตรงควงเอว ดุกดุกบดบด
พี่กล้าวผู้จัดการถึงกับปากเวอโอ้โหใหม่ดาวิ
แต่ทั้งเราเป็นตาเอ็นดูโอ้โหใหม่ดาวี
สรุปเลยละกันว่าคลิปเนี้ยเน้นฮาไม่เน้นสวยจ้า

ทำท่านี้แล้วก็ใหม่ดาวีได้ไหมไม่ได้แค่เอวก็ไม่ได้ละแม่
สภาพไม่ได้แต่น้องใหม่เขาสวยเนาะ จริงค่ะ